บุรีรำนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุวัยรุ่นเนี่ยยกพวกยกพวกไล่ทำร้ายกัน นะ ค่ะ
ที่ว่าเยอะที่เห็นกันมาเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะฮะที่นี่เนี่ย
โอ้โห เยอะกว่าที่ไหนแน่

ชาวบ้านบอกน่าจะสักห้าสิบกว่าคนได้
ฝ่ายเนี่ยไม่ใช่แค่วิ่งไล่ทำร้ายกันนะครับ
ทั้งมีดทั้งปืนระเบิดปิงปอง
เหล็กแหลมอะไรนี่เยอะแยะไปหมดนะฮะ

เอาขวดปลาใส่กันเอาปืนไล่ยิงกัน
ปลาระเบิดปิงปองใส่กันนี่ครับ

คือเหตุการณ์เนี้ยคือดูอย่างนี้นี่ไม่น่าเชื่อนะครับ

โอ้โหแต่ชาวบ้านบอกเห็นแล้วแบบอื้อหือ
คือผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วมาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าบุรีรำดินแดนนักรบยกพวกตีกัน
เหตุเกิดที่ถนนใต้เขื่อนลำนางรอง ที่โนนดินแดง ค่ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับถนนด้านล่างเขื่อนลำนางรองฮะ

ก็มีวัยรุ่นบาดเจ็บคนหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราสอบถามไปยังตำรวจสพนดินแดงนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าคือวันนี้สายตรวจก็ลงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ที่กลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันทำร้ายกันตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
ไปเจอหลักฐานยังหลงเหลืออยู่นะครับ
เศษขวดแก้วแตกมีระเบิดปิงปองด้วย
อยู่เต็มพื้นที่ไปหมดที่เจ้าหน้าที่ไปดูนะครับ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มีวัยรุ่นนะฮะที่เป็นนักเรียนเนี่ยยกพวกตีกัน

เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาจากพื้นที่อำเภอนนดินแดง

คงจะมาเที่ยวที่เขื่อนลำนางรองแล้วมาเจอกัน
แล้วก็เขม่นกันดูนี่ฮะอาวุธนะครับ
ก็เลยยกพวกตีกันตามที่ปรากฏในคลิปนะครับ
แต่ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครไปแจ้งความ
นี่มาเที่ยวเขื่อด่วน เอามีดเอาดาบมาอย่างเงี้ย
เห็นไหมฮะสารวัตรนักเรียนบอกว่าวันเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่น
กับกลุ่มนักเรียนอายุสักประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ปี

แล้วก็มานั่งดื่มกินสังสรรค์ที่ริมเขื่อน
จนตอนเย็นเนี่ยรวมกันแล้วกว่าห้าสิบคนเนี่ย
ก่อเหตุยกพวกไล่ตีกันนะครับ
ตอนนั้นทางฝ่ายปกครองแล้วก็น้องที่เป็นสารวัตรนักเรียนเนี่ย
พยายามตะโกนห้ามแล้วแต่พวกนี้มีจำนวนเยอะเหลือเกิน
มีอาวุธด้วยเลยไม่กล้าเข้าไปใกล้
กลัวจะโดนลูกหลงก็แจ้งไปยังตำรวจในพื้นที่นะฮะ
พอตำรวจมาไอ้พวกนี้ก็สลายตัวไปหมดแล้ว
นี่ฮะ แม่ ดูดูดูโอ้โห ค่ะ
ค่ะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ